ยิ่งสีเหลืองสีส้มเนี่ยก็ตกหนักชัดเจนมากขึ้น
ดูแผนที่อากาศค่ะดูเส้นความกดอากาศเท่าเห็นไหมคะพาดผ่านบริเวณนี้
มีพังงาสุราธานีแถบแถบนี้ค่ะรวมไปถึงทางอ่าวไทยนะคะ
จะมีคลื่นสูงมากหน่อยนะคะเช่นเดียวกันกับภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคเหนือบางพื้นที่ส่วนทิศทางลมนั้นค่ะ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้จะพัดเบาลงนะคะ
แต่ขณะเดียวกันมีลมตะวันออกค่ะก็คือบริเวณอ่าวไทยนี่แหละ
ทำให้มีผลกระทบต่อทั้งภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วนเช่นเดียวกันนะคะ
มาดูโมเดลจำลองกลุ่มฝนกันบ้างเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า
ภาคใต้ภาคตะวันออกก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ถ้าเป็นปื้นสีฟ้าฟ้าแบบภาคอีสานภาคกลางแบบนี้แค่ครึ้มดูลมเย็นนะคะ
ไม่ได้ตกถ้าตกนี่ก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองเหลืองแล้ว
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะมาดูคลื่นหน่อย
วันนี้คลื่นค่อนข้างที่จะเบานะคะไม่ถึงหนึ่งเมตร
ก็สามารถท่องเที่ยวเดินเรือได้ค่ะส่วนเรื่องของอุณหภูมิเปรียบเทียบด้วยสี
สีแดงชัดชัดเข้มเข้มแบบนี้คือตอนกลางของประเทศนะคะอีสานกลางแล้วก็เหนือตอนล่างเนี่ย
เตรียมเลยค่ะพกร่มแว่นตากันแดดครีมกันแดดเอาไว้ร้อนหน่อยนะคะ
ส่วนการคาดการณ์ประจำวันนี้นะคะภาคเหนือภาคอีสาน
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็มีโอกาสเกิดฝนได้เบาๆค่ะ
ร้อยละยี่สิบของพื้นที่เป็นลักษณะฝนละอองฝนกระจายนะคะ
แต่ถ้าภาคตะวันออกก็เตือนแถบรับลมคือจันทบุรีตราด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่จะมีฝนฟ้าขนองตกร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมากภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนฝั่งอันดามันก็จะเบากว่าฝั่งอ่าวไทยเล็กน้อย
สำหรับกรุงเทพมหานครดูจากโมเดลแล้วนะคะมีโอกาสเกิดฝนช่วงบ่ายเย็นค่ำนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นฝนเบาเท่านั้นอาจจะแค่พอดับร้อนนะคะ
ส่วนใครจะไปท่องเที่ยวทะเลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ขอเตือนล่วงหน้าไว้ว่า
สิบเอ็ดถึงสิบห้ากรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงมากขึ้น
ก็อาจจะทำให้เที่ยวไม่สนุกเท่าไหร่รวมไปถึงก็ต้องระมัดระวังแมงกระพุนมีพิษด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าก็อาจจะทำให้อันตรายถึงแก่ชีวิตก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันต้องขอไปเตือนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวก่อน
ว่าแล้วก็มีคนเจ็บแล้วคุณผู้ชมดิฉันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ